กรณีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับคือกรณีนี้เนี่ยนะมีคุณลุงคนหนึ่ง ติดโควิดเหมือนกันรักษาอาการรอเตียงอยู่ที่บ้านจนอาการหนัก สุดท้ายกู้ภัยเขามาช่วย นี่นะฮะ คือกู้ภัยบอกว่าพอไปถึงโรงพยาบาลหนึ่งนะแถวเพชรเกษมกรุงเทพ โรงพยาบาลนี้บอกว่า ใค่ะ ห้ไปโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ พอไปถึงโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์โรงพยาบาลที่มี อืม
ของคุณลุงคนนี้บอกว่าก็ตรวจเจอที่ไหนก็ไปที่โรงพยาบาลนั้นสิ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนี้ยสุดท้ายมีอยู่จุดหนึ่งนะฮะกู้ภัยต้องไปตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ เรียกคุณหมอเรียกพยาบาลอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินบอกไม่ได้แล้วไม่ไปไหนแล้ว ลุงแกจะตายอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วก็เรียกอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะคะ อืม จนต้องปั๊มหัวใจกันตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ

พี่ ไปเลยยิง

ตอนที่อยู่ไม่รักษานี่พี่
สักพักหนึ่งก็จะมีพยาบาลมาเปิดประตูนะฮะ

สุดท้ายทุกผู้ชมครับน่าเศร้านะครับ

ช่วยเต็มที่แล้วนะครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าจะพาคุณลุงมาส่งโรงพยาบาล ต้องพาคุณลุงไปชาพนักกิจศพฮะ
ต้องพาคุณลุงไปชาปนกิจนะครับ นี่ฮะ จากตั้งใจว่าจะพาไปโรงพยาบาลหวังจะช่วยชีวิตลุงแก
คือบอกว่าเข้าใจแหละเข้าใจทุกฝ่ายนะเข้าใจเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าว่าทุกคนก็
โอ้โหงานหนักหนาสาหัสกันหมด กู้ภัยเองก็พยายามช่วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีกรณีปัญหา ค่ะ
เกิดขึ้นจนได้เราถามไปนะครับทุกผู้ชมครับตรวจสอบไปเนี่ยคุณลุงท่านนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะ
ชื่อนายสมชาย
ก่อนหน้านี้ติดโควิดนะครับ กู้ภัยเนี่ย
พยายามเรียกแต่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเตียงเต็ม ให้ไปส่งโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่ง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่ไหนไปส่งที่นั่นพอไปถึงโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์
โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์บอกว่า ก็ไปตรวจเจอโควิดที่ไหน
ก็ไปที่นั่นสิ เขาก็ไปอีก
เสร็จแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับมาที่แรกที่เดิมนั่นแหละ
ที่บอกว่าเตียงเต็มเพราะว่าแกไม่ไหวแล้ว
ไปที่มีสิทธิ์เขาก็ให้ไปที่ตรวจเจอไปที่ตรวจเจอ
เขาก็ยังไม่รับอะไรประมาณอย่างนี้เขาก็เตียงมันเต็มไปหมดค่ะนี่นะฮะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับลูกสาวของคุณลุงสมชาย
บอกว่าพาพ่อไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล
แล้วก็พบว่าติดเชื้อเมื่อยี่สิบเก้ากรกฎาคม
แต่โรงพยาบาลบอกว่าเตียงเต็มมารักษาอาการอยู่ที่บ้านสี่วัน
เมื่อวานนี้อาการหนักวูบหน้ามืดหายใจไม่ออก
โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือกู้ภัยมารับพ่อ
เพื่อจะพาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่หกโมงเย็น
ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ค่ำมืดเนี่ยถึงขั้นไปปั๊มหัวใจกันอยู่ทั้งบนรถกู้ภัย
แล้วก็หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยลูกสาวบอกตั้งแต่หกโมงเย็น
ไปถึงสามทุ่มนะเทียวไปเทียวมาโรงพยาบาลนู้น
โรงพยาบาลนี้สุดท้ายพ่อเสียชีวิตครับ

ลูกหลานบอกไม่มีโอกาสล่ำลาเลย

ส่วนโรงพยาบาลจุดต่างเนี่ยเราพยายามตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับ
ถ้าจะมีเรื่องราวในการชี้แจงหรือว่าอธิบายรายละเอียดต่าง

จะได้เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่